เกาะติดสถานการณ์เรื่องของการชุมนุมกันต่อเนื่องเลยนะคะ
จากเมื่อสักครู่ที่คุณวิมลวันธรรมพักดีรายงานมาเบื้องต้น
ว่าเริ่มมีการเคลื่อนที่ของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะ
ไปติดตามรายงานล่าสุดกับคุณวิมลวันเลยค่ะ
ตอนนี้ขบวนเคลื่อนไปที่จุดไหนอย่างไรกันบ้างนะคะคุณวิมลวันค่ะ
ค่ะตอนนี้ขบวนนั้นยังอยู่ภายใน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
เนื่องจากว่าการจราจรนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ
ทำให้การเคลื่อนขบวนก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างล่าช้าค่ะ
มีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์จำนวนมากนะคะ
สัญลักษณ์ที่สามารถจะเห็นได้ชัดเจนก็คือสัญลักษณ์ของทงสีแดงนะคะ
แล้วก็มีลักษณะของการบีบแตรเป็นสัญลักษณ์ตลอดเวลานะคะ ค่ะ
แล้วคุณวิมลวันอยู่ตรงจุดนั้น
พอจะเห็นกำลังเจ้าหน้าที่ที่วางกำลังอยู่ตรงแยกดินแดนหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากอนุสวรีชัยสมรภูมิเลย
ก็เลยทำให้ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ถ้ายืนยันด้วยสายตาของดิฉันในขณะนี้
ก็คือว่าในบริเวณของอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ย
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่นะคะ
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ
ค่ะคุณวิมลวันคะแน่นอนแล้วใช่ไหมคะ
ว่ากลุ่มนี้จะเคลื่อนที่ไปยังบ้านนายกรัฐมนตรีล่ะค่ะ
มีการประกาศโดยรถขยายเสียงนะคะว่า
จะมีการเคลื่อนขบวนมาที่อนุสวรีชัยสมรภูมิก่อน
เพื่อที่จะจัดขบวนในการเคลื่อนไปยังจุดสำคัญ
นั่นก็คือที่รอหนึ่งพันหนึ่งรออนะครับ
จะเคลื่อนไปกดดันนายกรัฐมนตรี
คือจริงแล้วเนี่ยประกาศตั้งแต่ที่แยกนางเลิ้งแล้ว
ว่าจะไปที่รอหนึ่งพันหนึ่งรออแน่นอนนะคะ
แต่ว่าจุดต่างนั้นก็จะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่การติดตามการชุมนุม
ตั้งแต่ที่บริเวณที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ก็จะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนสถานที่อยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ

แม้ว่าจะมีประกาศอย่างชัดเจนจากรถขยายเสียงแล้วก็ตามค่ะ
ค่ะคุณวิมลวันคะภาพที่เห็นสดอยู่เนี่ยเนี่ยนะคะ
ดูแล้วเนี่ยคือปริมาณของผู้ชุมนุมค่อนข้างเยอะจำนวนเยอะเนี่ยนะคะ

เรียกว่าปิดถาวรตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณประมาณสักสิบสามนาฬิกา
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนมาถึงนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ ค่ะ
ไม่ได้ใช้วิธีในการเดินเท้า

เพราะฉะนั้นก็เลยปิดการจราจรไปโดยปริยาย
แต่ก็ยังเห็นในส่วนของรถของประชาชน
รถของชาวบ้านต่างเนี่ยเข้ามาร่วมสัญจรอยู่บ้าง
ก็เลยทำให้ติดขัดนะคะไม่สามารถที่จะสัญจรได้เลยค่ะ

มีโอกาสพูดคุยกับแกนนำหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมคนไหนไหมคะ
ว่าถ้ามีการสกัดกั้นให้อยู่เฉพาะบริเวณ

วันนี้รถขยายเสียงประกาศตลอดเส้นทาง
เคลื่อนมาจากแยกนางเลิ้งนะคะ
ว่าไม่มีแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
นั่นก็เลยทำให้การที่จะตัดสินใจ

แต่ละคนเนี่ยก็จะหนึ่งเลยฟังจากจากรถขยาย
แล้วก็อีกหนึ่งเลยก็คือช่องทางในการดูจาก
เฟซบุ๊คแฟนเพจของเยาวชนปลดแอบ
จะมีการประกาศว่าจะไปยังจุดใดแล้วก็จุดต่างนะคะ
ค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เท่ากับว่ายังคงไม่ได้เคลื่อนที่นะ
รอจำนวนที่จะมาเติมอีกถูกไหมคะ
ยังคงวนอยู่ในอนุสวรีชัยสมรภูมิจนถึงตอนนี้นะคะ
แล้วก็ ยังคงเป็นลักษณะของการจัดขบวนอยู่ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณคุณวิมลวันนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
ยังคงรวมตัวกันอยู่ตรงจุดนี้แหละ
ใช่ค่ะค่ะ ยังไม่ได้มีการเคลื่อนที่เดี๋ยวต้อง รอนะคะว่า
รถขยายเสียงเนี่ยจะมีการประกาศว่าอาจจะเดินหน้าไปตรงไหนหรืออย่างไร
แต่เท่าที่ทราบตอนนี้แนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจนเนี่ย
คือกั้นขวางไม่ให้สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปทาง
ถนนวิภาวดีรังสิตได้นะคะ ค่ะและตอนนี้เองนะ
เขาก็บอกว่าความเคลื่อนไหวต่างสามารถติดตาม

แล้วก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านเยาวชนปลดแอบ
ตอนนี้ดิฉันก็เปิดดูมีการถ่ายทอดสดกันด้วยนะคะ
ซึ่งเขาก็จะต้องบอกกันแหละคุยกันแหละในเพจนี้นะคะ

แต่ว่าตอนนี้ยังคงปักหลักอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
ความเคลื่อนไหวจะเคลื่อนอย่างไรจะไปที่จุดไหนอย่างไร
ถ้ามีการเคลื่อนเรารายงานเพิ่มเติมเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ